ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของงานบุญบั้งไฟที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดกันหน่อยนะครับ
เป็นงานบุญบ้างไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ

เพื่อเป็นการถวายพระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวศ

บ้างไฟลูกแรกนั้นขึ้นไปอย่างสวยงาม
ก็เป็นการแสดงออกนะครับว่าชาวบ้านจะอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์
ธัญหารก็จะอุดมสมบูรณ์ตามความเชื่อของชาวบ้านนะครับ
บรรยากาศวันนี้ก็มีความสนุกสนานตลอดทั้งวันนะครับ
ติดตามจากบรรยายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
บ้างไฟลูกแรกถูกจุดขึ้นเวลา แปดนาฬิกา
ท่ามกลางเสียงโหร้องดีใจของประชาชนนับหมื่น
เพื่อเป็นการบูชาองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวศ
โดยปีนี้บ้างไฟทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างสวยงาม
พุ่งตรงตามตำราที่ว่าไว้
แสดงว่าปีนี้ชาวอำเภอพนมไพร
พืชพันธัญญาหารจะอุดมสมบูรณ์
น้ำท่าสะดวกสะดมบริบูรณ์ดี

งานบุญบ้างไฟอำเภอพนมไพรประจำปี สองพัน
ได้เริ่มขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการ
หลังจากการบวงสวงสารเจ้าพ่อระงึมก่อนหน้านี้
ตามความเชื่อเพื่อให้เจ้าพ่อปกปักรักษา
ไม่ให้เกิดพยานอันตรายและการสูญเสียต่างๆเกิดขึ้น
ภายในงานค่ายบ้างไฟต่าง
ของอำเภอพนมไพรและในจังหวัดใกล้เคียง

ภายในเต็นต์ที่คณะกรรมการจัดไว้ให้

เพราะวันนี้เรียกได้ว่าเป็นการโชว์ศักยภาพ
และประชันความเป็นเจ้าแห่งบ้างไฟ
เพราะทุกค่ายไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่
ต่างก็รอคอยที่จะนำบ้างไฟของตัวเองไปจุด
เพื่อประกาศศักดาให้คนในงานและคู่แข่งได้เห็น
ค่ายกระทิงโทนอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษ

และบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วจากที่บ้านของตัวเอง
เพื่อที่จะไปกำชัยชนะกลับบ้านเกิดให้ได้
และก่อนแข่งขันก็จะเช็คความพร้อมของบ้างไฟ
ที่นำไปร่วมงานทั้งหมดเจ็ดบ้าง
โดยหัวหน้าค่ายได้กำชับลูกน้องทุกคนว่า
ในการจุดบ้างไฟแต่ละครั้งต้องไม่ประมาท
เพราะนั่นหมายถึงชีวิตของทุกคน
บรรยากาศภายในงานก็เป็นไปอย่างสนุกสนาน
โดยเฉพาะค่ายบ้างไฟที่จุดแข่งขัน

เมื่อบ้างไฟของตัวเองขึ้นตามที่ต้องการ
และเมื่อเวลาคณะกรรมการขานคะแนนหากนำคู่แข่ง

โดยคณะกรรมการมีการควบคุมความปลอดภัย

การจุดบ้างไฟทุกครั้งให้หลบหลีก

มีลักษณะคล้ายจะพุ่งหาผู้คนที่ชมงาน
เราเริ่มต้นที่เรา ดู ความสามารถเดิมที่มีอยู่นะครับ
ช่างใหม่เราจะไม่อนุญาตให้จุดเลย
เราช่างที่มีความชำนาญ เป็นพิเศษถึงจะจุดได้ครับชั่วโมงละ ขออนุญาต ประชาสัมพันธ์นะ ครับ บั้งไฟแสนยี่สิบบั้ง นะครับ
ชั่วโมงละเจ็ดถึงแปดบ้างนะครับ
แต่ละฐานนะครับ ประมาณ สี่สิบ บ้างครับ

ทางการเชื่อว่าบ้างไฟใหญ่น่าจะอันตราย
มากกว่าบ้างไฟขนาดเล็กแบบนี้นะครับ

ด้วยความเป็นจริงอยู่ที่ช่างมากกว่าครับ

ผมว่าถ้าคนอีสานแล้วเนี่ยถ้าคนอีสานแล้วน่าจะมี
เพราะว่าบางคนอยากมาดูบ้างไฟขนาดใหญ่
บางคนก็บอกเออมุมไฟแสนธรรมดาไม่มาก็มีครับ
เพราะว่ามีส่วนครับ
โดยปีนี้พบว่ามีการจุดบ้างไฟถวายพระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท
แบ่งเป็นบั้งไฟแสน สองร้อยสามสิบเจ็ด บ้าง
บั้งไฟห้าหมื่นและบั้งไฟหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดบ้าง
ซึ่งนับว่าน้อยกว่าปีที่ผ่านมา
เนื่องจากมีการเข้มงวดควบคุมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มมากขึ้น
รวมถึงปีนี้งดให้มีการจุดบ้างไฟล้าน
เพราะเกรงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
แม้ว่าในปีนี้นะครับงานบุญบ้างไฟประเพณีของอำเภอพนมไพรจะเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ
แต่ว่าท่านผู้ชมนั้นก็ยังสามารถมาดูได้ในปีหน้า

ถึงแม้ว่าบ้างไฟแสนทุกบ้างนั้นจะมีการบรรจุดินประสิวในปริมาณที่ใกล้เคียงกัน
แต่ก็พบว่ามีบางลูกนั้นทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าไม่เหมือนกันนะครับบ้างก็เชื่อว่า
ในการบนกับพญาแถน
แล้วก็บนบานสารกล่าวต่อองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท
ก็เชื่อว่าเป็นเพราะดวงและหนักไปกว่านั้นนะครับ
คือเชื่อว่าหากบ้างไฟของใครไม่ขึ้นนั้น

ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนครับ
แต่ว่าความเชื่อของคนอำเภอพนมไพรนั้น

ก็คือความเชื่อความศรัทธาต่อองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวศ
จึงทำให้มีงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้เกิดขึ้นทุกปีครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน อ่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศจากร้อยเอ็ดนำมาฝากคุณผู้ชมในค่ำคืนนี้ด้วยนะฮะ